แรกวันนี้ไปดูเรื่องที่แบบหลอนกันหน่อย
คือชาวบ้านที่ระยองเขาไปเจอมันมีหม้อดินนะครับ
แล้วมันมีผ้ายันสีแดงปิดเอาไว้

หรือยังไงเนี่ยลอยน้ำมาอย่างเงี้ย

ถูกต้องแต่มันแตกแล้วไง

หรือยังไงถ้าเกิดเป็นความเชื่อแบบนั้นนะถ้าเป็นความเชื่อสมมุติ
สมมุติแบบมีการขังดูวิญญาณทำพิธีอะไรไว้ลอยน้ำไป
แต่ว่ามันแตกคืออะไรที่อยู่ในนั้นมัน
ต้องออกมาแล้วถูกไหมฮะก็ทำให้ชาวบ้านคิดกันต่างนานา
เป็นมาเป็นแบบสมบูรณ์นี่นะ นะฮะ

คนไปเจอเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจของเทศบาลนครบรยอง
ออกไปตรวจตราบุคคลเร่ร่อนแถวริมแม่น้ำระยอง
พอไปถึงท่าน้ำหน้าสุสานบางจากเนี่ย
เอ๊ะทำไมมีก้านทูบปักอยู่ใกล้กับบันไดทางลงแม่น้ำ
แล้วพอมองไปในแม่น้ำไปเห็นหม้อดินอันเมื่อกี้นะฮะ
มีผ้ายันสีแดงลงอัคระเขมรด้วยนะ

แล้วก็มีน้ำตาเทียนหยดที่บริเวณปากขอบของหม้อหิน

เหมือนมีการทำพิธีศัยศาสตร์สะกดวิญญาณ
ชาวบ้านก็ไปมุงดูแต่ก็ไม่กล้าแตะต้อง
จนทางด้านของนายสมฤทธิ์พยุงภัยสิทธิ์นะฮะ
เป็นชาวบ้านเดินเข้าไปดูแล้วก็อาสาบอกว่า

คือคือชาวบ้านเองก็อยากจะให้เปิดใช่ไหม เออประมาณนั้น
โดยเขาค่อยแกะเชือกสีแดงที่รัดผ้ายันเอาไว้รอบหม้อดินก่อน

สิ่งที่เจอในหม้อเนี่ยเป็นเพียงเทียนสีเหลืองที่ใช้แล้วสองเล่ม
แล้วที่สำคัญเขานำไปทุบมันไง เออ
ทุบจนหม้อดินมันแตกแล้วก็โยนทิ้งลงแม่น้ำไป
ชาวบ้านก็คาดว่าจะคนที่ทำเป็นแรงงานต่างด้าวหรือเปล่า
ที่ไปทำพิธีกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของดวงวิญญาณเรื่องของความเชื่อ
ในช่วงกลางคืนหรือเปล่าแต่เนี่ยมาแล้วก็มีชาวบ้านเข้าไปเจอเขา
แต่ประเด็นคือเฮ้ยคุณไปคุณไปดึงผ้ายันออกแล้วคุณไปทุบหม้อมันแตกแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นความเชื่อของของคนโบราณโบราณตามที่เราที่เราได้ยินมาคือ
ก็ดวงวิญญาณก็ต้องหลุดรอดออกมาแล้วอะไรแบบนี้
อืมก็อันนี้ไม่รู้จริง ตอบไม่ได้จริงนะคะอันนี้ไม่รู้